ไปต่อค่ะพาไปที่ร้อยเอ็ดดูงานนี้หน่อย
งานนี้ก็จัดต่อเนื่องมาสัก ยี่สิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชม ครับ
แล้วถือว่าติดหนึ่งในห้าของประเทศที่จัดใหญ่นะ

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทางพ่อเมืองค่ะ
ผู้ว่าทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
คณะครูแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษา
จากสถาบันการศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
แล้วก็ประชาชนอุ้ยมากันเยอะมากนะ
ที่เห็นแบบนี้ ห้าพัน กว่าคนมาร่วมงานค่ะ
งานนี้นี่ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศ
จัดขึ้นช่วงนี้แหละวันลอยกระทง

ก็คือการจัดงานบุญประเพณีลอยกระทง
แล้วอันนี้การจัดงานแบบนี้สืบต่อมาตั้งแต่โบราณค่ะ

เปลี่ยนมาใช้ชื่องานว่าสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วเห็นบรรยากาศมุมสูงแบบนี้นี่โอ้โหคนเยอะ
จริงเนอะนี่ใช่ไหมติดหนึ่งในห้างานใหญ่ที่สุดของประเทศ
ใช่ค่ะงงไหมกับชื่องานคือถ้าเกิดชาวร้อยเอ็ดพี่น้องชาวอีสานอาจจะเข้าใจ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นเรา
เราฟังอยู่มันแปลว่าอะไรสมมาน้ำเนี่ยก็คือการขอขมาน้ำค่ะ
คืนเพ็งก็คือคืนวันเพ็ง
นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบอลังการเลยแหละ
เขามีพิธีสักการะแล้วก็บวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
แล้วก็มีการประกวดประทีป
กระทงประทีปขนาดใหญ่ชิงถ้วยพระราชทาน
ประกวดกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะแล้วก็ประกวดธิดาสาเกตนครด้วย
รวมถึงมีการรำวงสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีป
การรำวงสงมาน้ำอุ้ยคนมาร่วมรำวงเนี่ยห้าพันกว่าคน
มีขบวนแห่หัวเมืองหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดในอดีต

เขาจัดขึ้นวันนี้เป็นวันใหญ่แหละ
วันที่แปดเนี่ยเพราะว่าจัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ก็ใครอยากไปเที่ยววันนี้ยังไปได้ทันนะคะ
แต่งกายด้วยชุดไทยผ้าไทย
หันมาใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายง่าย
แล้วก็ไปลอยกระทงด้วยกันคืนนี้ได้เหมือนกันนะคะ
วันนี้ยังจัดอีกวันหนึ่งนะฮะที่ร้อยเอ็ดนะครับ